พาไปที่จังหวัดพยาวหน่อยครับ รุ่นพี่รุ่นน้องเขาชวนกันไปงานบุญสลากพัดนะฮะ
งานบุญ เที่ยวงานบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขี่รถกำลังจะกลับนะครับ
คนขี่เป็นผู้หญิงเป็นรุ่นน้อง แต่ขี่รถฉวัดเฉวียน ค่ะ
สวิสวาร์ทเกินไป หวาดเสียว โฉบเฉี่ยวไปหน่อย โฉบเฉี่ยว
รุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้ชายนั่งซ้อนท้ายเลยไม่พอใจต่อว่าแล้วตบหน้าเบาๆไปสองสามที
สอง สามที อุ้ย ทำไมขี่รถอันตรายแบบนี้น่ากลัวพอถึงที่หมายลงจากรถเสร็จแล้ว
รุ่นน้องผู้หญิงที่ขี่ไปคว้ามีดแทงเลยฮะ
เมื่อกี้ตบหน้าฉันทำไม ถึงขั้นนั้นเลยครับนี่เพิ่งจับ โอ้
กลับมาจากเที่ยวงานบุญนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
คนเจ็บก็คือผู้ชายคนนี้นายอดิเรกอายุห้าสิบสี่ปีครับ
เปิดเสื้อโชว์แผลที่หลังให้ดูเลยครับแผลนี้ผลงานของนางสาวนงเยา
อายุสามสิบแปดปีเป็นรุ่นน้องในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
นางสาวนงเยาใช้มีดแทงนายอดิเรกจนบาดเจ็บครับ คนเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวของเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับรุ่นน้องคือนางสาวนงเยาเนี่ย
พากันไปเที่ยวงานบุญอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก่อนจะพากันกลับบ้านครับ
ขากลับเนี่ยนางสาวนงเยาเป็นคนขี่ตัวเขาเองนั่งซ้อนท้าย
ขี่ออกมาได้สักพักหนึ่งนางสาวนงเยาไม่รู้นึกครึ้มอะไร
จู่เร่งเครื่องเร่งเครื่องขี่เร็วขึ้นเร็วขึ้นไม่พอ
ค่ะ ขี่ด้วยท่าทางหน้าหวาดเสียวคนนั่งซ้อนท้ายมัน ใจบ่ดีครับ
อืมมันน่ากลัวนะฮะก็เลยต่อว่าไปแล้วตบหน้าไป สองถึงสาม ที
แต่นายอดิเรกบอกว่าตบเบาๆ คำว่าหนักคำว่าเบา
แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันหรือไม่อย่างไร
เขาบอกตบเบาไป สองถึงสาม ครั้งแล้วบอกว่าทำไมขับรถเร็วจังเลยเนี่ย
เท่านั้นแหละครับ ตอนนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่พอรถมาจอดที่หน้าบ้านนางสาวนงเยาครับ
ทะเลาะกันแรงเลยรอบนี้ ประเด็นก็คือว่าตบหน้าฉันทำไม
หลังจากนั้นนางสาวนงเยาครับเห็นมีดวางอยู่ที่บันไดหน้าบ้าน
คว้ามาอย่างไวและแทงไปที่ข้างหลังของนายอดิเรก
จนนายอดิเรกบาดเจ็บ ถามว่าถึงขั้นนี้แล้วเอายังไงต่อครับเนี่ยพี่
เจ้าตัวบอกแบบนี้ฮะไม่ขอเอาเรื่องหรอก
ไม่ขอเอาเรื่องก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคนในหมู่บ้านเหมือนกัน
แล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด โอ้พี่ใจกว้างมากเหลือเกินครับ อ๋อ ค่ะ

ยังขำออกอยู่เลยเหรอคะนี่แผลยังติดคาอยู่เลยนั่นน่ะ

ไม่รู้เหมือนกันก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าตัวดีไหมล่ะ

นางสาวนงยาวก็เปิดใจคุยกับทีมข่าวบอกว่า
คือเมื่อวานนี้เธอกับพี่อดิเรกเนี่ย

ก็ไปเที่ยวงานบุญสลากพัดด้วยกัน
ยอมรับว่าขากลับขี่รถกลับมาด้วยความเร็ว

พอมาถึงบ้านก็เลยถามว่าตบหน้าทำไม
จังหวะนั้นมันโมโหไง
ฟิลขาดแล้วตาเหลือไปเห็นมีดมือ
ก็เลยไวคว้ามีดมาแล้วแทงไปเลยทันทีฮะ
ลองฟังนางสาวนงเยาครับ
แต่น้องกะไม่ได้ประมาทอะเจ้ากะครับ ปกติกะขับเร็วอยู่แต่ว่า ประมาทอะเจ้าน้องมีสติน่ะเออจะปาแกเข้าบ้านน่ะเพราะว่าแกเคยขับรถไปจนคนเดียวหลายแกละเออเพราะแกเมาเนาะ แล้วน้องแล้วน้องซ่อนมาตัวน้องกว่าก็น้องกว่ารถเออน้องเลยเป็นคนขับเออที่นี่แกบอกว่า ห้ามขับเร็ว เออ เดี๋ยวแก จะตบแกบอกจะตบหน้าน้องนะนะเครับ ออแล้วแกก็จมอะเออจมอย่างสักนิดสักหน่อยแล้วแกก็น้องก็ขับรถเร็วไง

นางสาวนงเยาบอกก็คือว่า
พี่อดิเลกแกเมา
นี่ไงแกเมาน้องก็ดื่มเหมือนกันแต่ดื่มไม่มาก
ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่อดิเลกเขาขี่เดี๋ยวรถจะล้มจะอันตราย
ก็เลยอาสาขี่ให้และปกติขับเร็วอยู่ แล้ว อืม
แต่ยังมีสตินะก็ยอมรับแหละว่าขี่เร็วพี่เขาก็เลยโมโห
อาจจะมาจากประเด็นเรื่องเมาด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ก็เลยทำให้มีจังหวะที่โมโหขึ้นปั๊บมือไปเลยพอตบหน้าน้องสาวปั๊บ
น้องสาวก็เลยคว้ามีดแทงสวนตอนที่มาถึงบ้าน
อาจจะสติไม่เต็มร้อยด้วยหรือเปล่า ค่ะ
ในขณะที่ญาติของนางสาวนงเยาบอกว่า
เอาจริงแล้วทั้งสองคนเขารู้จักกันมานานแล้วไปมาหาสู่กันตลอดนั่นแหละ
ก็เป็นเหมือนกับคนในชุมชนหมู่บ้านเดียวกัน

บางครั้งก็ดีกันบางครั้งก็ทะเลาะกัน
เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นทั้งสองคนเนี่ย
เขากลับมาจากงานบุญแล้วก็ทะเลาะกัน
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็เห็นว่าตอนนี้สองคนเขาคุยกันเคลียร์ได้แล้วเรียบร้อย

นอกจากจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันแล้วบานปลายได้ด้วยนะฮะ